คุณผู้ชมครับเราพาไปต่อที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
เกิดเหตุการณ์ประทึกเนื่องจากว่าเขามีการทำงานอยู่
คือมีการเอาดินมาตักใส่รถบรรทุกอะไรแบบนี้
แล้วก็ถล่มลงมาแบบนี้ฮะแล้วมันก็ทับคนขับรถบรรทุก
ซึ่งเห็นไหมฮะเนี่ยรถคันนี้ครับนะฮะแล้วมันก็ถลายมาทับ
แล้วเขาติดอยู่ใต้ดินอะสิบชั่วโมงไอ้กองดินมันสไลด์มาทับรถทั้งคันแบบนี้
คนขับติดอยู่สิบชั่วโมงสุดท้ายเสียชีวิตนะ
ถึงแม้มีรถแบ็คโฮลพยายามจะตักดินออกพยายามจะช่วยออกมาก็ตาม
แต่ว่าไม่ทันครับเพราะว่ากว่าจะออกมาได้นี่มันก็นานเกินไปนะฮะ
คนขับรถเขาขาดอากาศหายใจแล้วก็เสียชีวิตเลยนะครับ
คนขับรถชื่อว่านายอภินันเจ็ดวันนะหรือว่าในเสืออายุสี่สิบปีครับ
เขารับจ้างขับรถบรรทุกหกล้อนะฮะทะเบียนแปดสองขีดหกหนึ่งศูนย์ห้าจังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะ
ระหว่างขับรถไปจอดรอรับดินลูกรังที่บริเวณบ่อดินนาตกบ้านใสเขียว
จังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะเขาไปจอดอยู่ตรงไหล่เขา
ภูเขาคีรีวงพอดีแล้วก็รอเอาดินเนี่ยออกไปส่งในเขตอำเภอเมือง
ของนครศรีธรรมราชแต่ระหว่างนั้นเนี่ยระหว่างที่นายอภินันจอดรถรออยู่
ให้รถดำเนี่ยตักดินใส่รถบรรทุกเขา จู่เนี่ยมันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นมา
นะฮะไอ้ภูเขาที่มันมีดินอยู่มันพังถล่มคลืนลงมาครับ
ทับรถทั้งคันเลยนายอภินันจมหายไปอยู่ใต้ดิน
อยู่กับรถนั่นแหละครับนะกู้ภัยเอ่ยอะไรเอ่ยต้องหาทางช่วยประสานแบ็คโฮลมาขุดออก
แต่ว่ากว่าทุกอย่างจะดำเนินไปเนี่ยมันสิบเอ็ดชั่วโมงได้
เหตุการณ์มันเกิดกลางวันแต่ไปนู่นนะครับเอาร่างออกมาได้กลางคืนนะครับ
มันก็ดึกแล้วเขาก็ขาดอากาศหายใจแล้วก็เสียชีวิต
สุดท้ายเอารถออกมานะฮะ

ช่วยกันเอาจอบค่อยตะกุยตะกุยออกมา

แล้วผู้ที่เกี่ยวข้องไปชนะสูตรพลิกศพกันต่อไปนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวานนะครับนะฮะ
วันนี้ญาติพี่น้องเดินทางไปช่วยกัน

ที่บ้านของผู้ตายท่ามกลางความเสียใจของคนในครอบครัว

แล้วก็พูดขอให้วิญญาณของลูก

ไปเกิดใหม่ไปสู่พบภูมิที่ดี
ใช่ค่ะคือภรรยาเนี่ยนะคะก็บอกว่ารถบรรทุกที่เกิดเหตุเนี่ยนะ
เป็นของสามีสามีเองก็เป็นคนขยันทำงาน
แล้วรถคันนี้สามีใช้รับจ้างขนส่งสินค้าใช้รับจ้างส่งของ
รวมถึงรับบรรทุกดินหินทรายทำมาหลายปีแล้วค่ะ
สามีเนี่ยก็ขยันขันแข็งในการทำงาน
คุณผู้ชมสามีขยันจนซื้อที่ดินปลูกบ้านได้ในพื้นที่กว่าสามไร่อะ
แล้วตัวคุณสุภาพรที่เป็นภรรยาเนี่ยนะ
ก็บอกว่ามีลูกด้วยกันกับสามีสองคนเป็นลูกชาย
คนโตเนี่ยเรียนอยู่ปห้าคนเล็กเนี่ยเรียนอยู่ปสองลูกก็ยังเล็กอยู่เลยเนาะ
ใช่เขาบอกว่าคือก่อนเกิดเหตุมันไม่ได้มีลางสังหรณ์อะไรเลยนะนะครับ
ว่าจะมีเหตุร้ายเกิดขึ้นกับครอบครัวเธอนะฮะ
คือเธอก็เสียใจแล้วก็ตอนนี้ครอบครัวถือว่าขาดเสาหลักไป
เพราะสามีเป็นคนที่รับผิดชอบสูงมาก
ดูแลทั้งแม่พี่น้องลูกเมียทุกอย่างเป็นครอบครัวอยากทำงานดูทุกคนเลย
สุดท้ายก็ต้องมาเสียเสาหลักไปนะครับยังไงก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ